เขาแก้บนด้วยรถจักรยานยนต์

ยิ่งใหญ่สุดไปเลย
มาแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนแห่งนี้นะคะอายุกว่าหนึ่งร้อยสิบสองปี
เขาโชคดีเพราะอะไรแล้วอยู่ที่ไหนไปดูกันเลยด่วนเลยค่ะ

แกะสลักเป็นเรื่องราวในวรรณคดีนะคะ
แล้วก็มีการประดับตกแต่งด้วยอัญมณีแท้ทั้งลำทั้งต้นเลยนะคะ
ที่แห่งนี้คือวัดเขาชวังอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
พาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรและขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียน
เพราะที่นี่นะมีหลายคนที่มาขอแล้วสมหวัง
ทั้งเรื่องโชคลาภการเงินการงานค่ะ

และขอกับใครขอกับแม่ย่าพลอยจันทร์
แม่ย่าพลอยจันทร์อายุหนึ่งร้อยสิบสองปีท่อนนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
และไม่ใช่แค่แม่ย่าพลอยจันทร์เท่านั้นนะคะ
ยังมีแม่ศรีจันทร์กับแม่นวลจันทร์ตะเคียนสองพี่น้องด้วย

ชื่อไพร้อเลยทีเดียวแล้วก็อยู่ในระแวกเดียวกัน
บรรยากาศก็สวยงามแล้วไม่ใช่แค่นั้นคุณเห็นไหม
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้ได้กราบไหว้บูชา

ชาวบ้านบอกว่าคนส่วนใหญ่นะที่มากราบไหว้บูชา
มักจะนำพวกเครื่องสำอางเครื่องแต่งตัวเสื้อผ้ารองเท้าชุดไทย
มาถวายเมื่อสมหวังดังใจตามที่ขอแล้ว

แล้วล่าสุดค่ะมีชาวบ้านถูกรางวัลใหญ่
ก็เลยนำรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
มาถวายให้กับเจ้าแม่หนึ่งคัน

ว่าการแก้บนเนี่ยเอามอไซค์มาแก้บน
นี่ไงแปลกแตกต่างจริง

คันนี้มีทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
งนชนบุรีชลบล.

จะยอดทำไมเออ สิ่งที่คุณพูดมาไม่ได้สนใจเท่าไอ้ตัวข้างล่างสามตัวนั้น
แต่ไม่เป็นไรใครดูได้ดูเร็วก็คงก็จำกันได้นะคะ
โชคดีกันไปแล้วค่ะคุณผู้ชมอยากจะแนะนำอย่างนี้ว่าอย่ามัวแต่ไปบนบานสารกล่าวเท่านั้น
อยากจะให้ไปชมความสวยงามของวัดเขาชวังด้วยนี่เห็นไหม
ปฏิมกรรมสถาปัตยกรรมงดงามจริงเพราะว่าจุดทางเข้านี่นะคะจะมีความสวยงามของซุ้มประตูอยู่
รวมไปถึงทาเวสวัน ทาเวสวรรณที่นี่ก็ดูไม่เหมือนที่อื่นด้วยนะ
เป็นลักษณะหน้าเทพอยู่สององค์ขนาดข้างเลย
คุณจะเดินผ่านเข้าไปคุณจะรับรู้ได้ถึงความเข้มขังศักดิ์สิทธิ์
ยังไงก็ขอแนะนำอีกหนึ่งที่นะคะสำหรับหมุดหมายของสายมูทั้งหลายทั้งปวงค่ะ